คุณผู้ชมคะอาจจะเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวต้องตามข่าวกันต่อด้วยนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางกรมศูนย์เนี่ยนะคือมันมีข่าวออกมาว่ากรมศูนย์เนี่ยไปจับลงทุเรียนแล้วเป็นการเอาทุเรียนเถื่อนมาจากประเทศเพื่อนบ้านนำเข้ามาแปดพันกว่ากิโลทีนี้เจ้าของลงออกมาชี้แจงเรื่องนี้ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะค่อย

นี่แหละ แล้วจะไปส่งที่ลงที่จันทบุรี ทีนี้อ้าวไหนขอดูเอกสารหน่อยเอ้าไม่มีเอกสารการผ่านพิธีศุลกากรมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ไง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องยึดทุเรียนทั้งหมดเนี่ยแปดพันสี่ร้อย กว่าโลเนี่ยนะเป็นของกลาง
และแน่นอนต้องดำเนินคดีกับคนขับค่ะทีนี้ฟังต่อคุณผู้ชม
มีข่าวจากเจ้าของทุเรียนเขาบอกว่าไอ้ทุเรียนที่ถูกจับนั่นน่ะ
ไม่ได้ลักลอบนำเข้านะอันนี้เป็นทุเรียนจากศรีสะเกษ
แล้วมีการกล่าวอ้างด้วยว่าเจ้าหน้าที่อะเอาทุเรียนไปขายเอง อืม
เพจทางเพจนี้ค่ะอมรินยี่เฮงอะโพสต์ภาพ
ผู้หญิงนะกำลังเอาทุเรียนนี่ใส่ในกล่องกระดาษในรังกระดาษแบบนี้ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ พอมันมีข่าวออกมาแบบนี้ใช่ไหม
ทางอธิบดีกรมศุลกากรอย่างนายพัชระอนันตสินเนี่ย
ต้องชี้แจงสิคะ บอกว่าการจับกลุ่ม ทุเรียนชุด นี้เนี่ย ถาม ว่ามีประเด็นว่า
มีสายข่าวแจ้งมานี่เห็นไหมทางกรมศูนย์เองเนี่ยนั่งโต๊ะนะ
ตั้งโต๊ะแล้วก็แถลงเลยสายข่าวแจ้งมาบอกว่ามีการลักลอบนำเข้า
แล้วเหตุที่ไม่จับที่พรมแดนเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันถือว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อน
ก็เลยต้องรอก่อนไง รอให้ผ่านเข้ามาในชายแดนไทยผ่านด่านเข้ามาก่อน
ถึงจะสามารถจับกลุ่มได้มันอยู่ในเขตพื้นที่ไทยแล้วไม่ได้ทับซ้อนแล้ว
แล้วหลังจากจับกลุ่มน่ะเจ้าของทุเรียนเองก็มาเจอกับเจ้าหน้าที่
มาพบเจ้าหน้าที่แล้วสารภาพสารภาพว่าซื้อทุเรียนมาจากชาวกัมพูชา
ไม่ได้ผ่านศุลกากรจริงฟังที่แถลงเมื่อวาน

มีประเด็นว่าทุเรียนนี้มาจากจังหวัดศรีสะเกษ
นะครับไม่ได้เป็นทุเรียนลักลอบนะครับ
ไม่เคยไปเกินไกลกว่านั้นแต่ส่วนใหญ่ก็วิ่งอยู่แถว
อีกอันนึงนะที่คนก็อยากรู้
ที่บอกตอนแรกข่าวมันออกมาบอกว่าเนี่ย

เอาทุเรียนที่จับได้ไปขายให้กับหน่วยงานต่างๆล่ะ
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมทางกรมศุลกากรชี้แจงนะ
บอกว่าตามระเบียบศุลกากรแล้วเนี่ย
ทุเรียนไม่ใช่ของเสียที่จะต้องทำลายทิ้ง
ก็สามารถขายเป็นสินค้าสวัสดิการให้กับหน่วยงานราชการตามระเบียบได้
ในทางกลับกันนะถ้าของยังไม่เสียแล้วทำลายทิ้งเนี่ย
เดี๋ยวจะโดนหน่วยงานจะโดนหน่วยงานตรวจสอบว่าเนี่ยทำให้ราชการเสียหาย
อันนี้คือทางการชี้แจงของฝั่งกรมศูนย์นะคะ
แล้วก็เตรียมดำเนินคดีด้วยใครที่ปล่อยข่าวทำให้กรมศูนย์เสื่อมเสียชื่อเสียง
ใครบอกว่าทางกรมศุลนะเอาไปขายต่อให้กับหน่วยงานต่างๆเนี่ยมุบมิบเอาไว้เอง

ส่วนทางด้านเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดสระแก้ว
นายอมรินยี่เฮงเพจที่เขามีการออกมาแชร์เรื่องนี้เนี่ย
เขาบอกว่าทุเรียนที่โดนจับเป็นทุเรียนที่ซื้อมาอย่างถูกต้องจากเจ้าของสวนในพื้นที่ศรีสะเกษ
จะเอามาส่งแล้วก็ไปขายยังต่างประเทศ
เพราะว่าทุเรียนที่จันทบุรีมันไม่พอแล้วคุณผู้ชม
แล้วการซื้อขายระหว่างเจ้าของสวนกับลงเนี่ยจะเอาใบผ่านจากศูนย์ละกากรมาได้ยังไง
มันก็มีแค่เงินสดที่ไปจ่ายกับเจ้าของสวนเท่านั้นเอง
แล้วก็ทุเรียนกัมพูชาเนี่ยจริงราคามันแพงนะ
โลหนึ่งตั้งสองร้อยใครจะไปลงทุนซื้อมาขายเนี่ย
นอกจากนี้ก็ยังสงสัยด้วยว่าอ้าว
พอเจ้าของล้งไปขอซื้อทุเรียนคืน

แต่ดันไปขายเองกับหน่วยงานราชการ ก็เลยอยากให้หน่วยงานกลางเนี่ยเข้ามาตรวจสอบ เรื่องการดำเนินการจับกุมของเจ้าหน้าที่ศุลกากรหน่อยว่าถูกต้องหรือไม่ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องคุยแล้วก็ต้องทำความเข้าใจนะ ให้ทางฝั่งภาคประชาชนเอง หรือว่าทางเจ้าของลงเองได้เข้าใจเรื่องนี้ด้วยเหมือนอืม ครับ